อีกมุมหนึ่งของทหารเกณฑ์ที่จังหวัดยาลา
ที่ปรากฏว่าถูกทำโทษจนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นายกรัฐมนตรีวันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปพูดคุยกับพลทหาร
ซึ่งถือว่าตกเป็นเหยื่อแล้วก็มีการเปิดใจ

โดยบอกว่าตนเองนั้นมารับชายชาติ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอีก
ลองไปฟังเสียงกันค่ะ ทั้งมือเท้าทั้งเทียน ลนแล้วก็ไม้
แถวนั้นเขาใช้หมดเลย กี่คนทั้งหมดครับ ก็มี หกคนรวมผู้หมวด อ๋ออาการนี้เป็นไงบ้างเจ็บ
เจ็บอยู่ไหม ผม เจ็บภายนอกไม่เท่าไหร่แล้วครับ แต่ว่าเพื่อนผม ที่เสีย รู้สึกไงบ้างน้องโดนกระทำอย่างเงี้ย ก็เสียใจครับผมเป็นทหาร พลทหารสมัครมาสี่ปีแล้วครับ สมัครมาชายแดนใต้ สมัครมาเอง นี่ปีที่สี่แล้วมาโดนแบบนี้ นี่เป็นเสียงให้สัมภาษณ์
ของพลทหารฉัดพิสุทธิ์ชุมพันธ์อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ
ก็ยังคงพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจากอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล

หลังจากที่ถูกนายทหารแล้วก็นายสิบรวมหกคนลงโทษ
พร้อมกับเพื่อนทหารอีกคนคือพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
ซึ่งเสียชีวิตแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
พลทหารฉัดพิสุทธิ์ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
แล้วก็เปิดให้ดูร่องรอยตามร่างกายพบว่า
บริเวณใบหน้าและตามตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ
แผ่นหลังมีแผลถูกตีแล้วก็ถูกเทียนไขลนด้วย
ขณะที่นางจุไรรัฐชุมพันธ์ผู้เป็นแม่เปิดเผยว่า
หลังได้รับแจ้งว่าลูกชายป่วยเข้าโรงพยาบาล
รีบเดินทางจากบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอเห็นสภาพลูกชายถึงกับตกใจแล้วก็รู้สึกเสียใจมาก
ที่ลูกถูกทำร้ายแต่ยังสบายใจขึ้นมาบ้าง
เมื่อมีนายทหารไปเยี่ยมแล้วก็รับปาก
ดำเนินการกับผู้ที่ทำผิดอย่างถึงที่สุด
ส่วนฝ่ายครอบครัวของพลทหารทรงธรรมวันนี้
นางจิตราช่อมณีซึ่งเป็นแม่
ได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองยาลา
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับทหารทั้งหกนาย
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายลูกชายจนเสียชีวิต
จากนั้นได้นำศพพลฐานทรงธรรม
ขึ้นรถยนต์ของมูลนิธิคอกช้าง
ไปที่วัดคงคาวดีตำบลเสาเผ่า
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ
ขณะที่วันนี้นะคะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการ
กองทัพเร่งสอบสวนข้อเท็จจริง

ให้ใช้กำลังหรือความรุนแรงกับกำลังพล ลงโทษสอบสวนแล้ว ลงโทษตอนแรก
ก็ต้องติดคุกกันก่อนแหละนะแล้วสอบสวนค่อย
จริงถ้าสอบของจริงมันก็อาจจะมีทั้ง อะไรปลดออก อะไรงบเหลี่ยมนาน
อะไรทำนองเนี้ยนะคดีแล้วก็คดีอาญามีหรือเปล่าก็ว่าไปก็กฎหมายนะ กฎหมายก็มีไอ้ทหารเนี่ยมีสองอย่าง
คือวินัยทหาร พอโดนวินัยทหารเสร็จแล้วมันก็ต้องโดนคดีอาญาด้วยหรือเปล่า
ก็ไปไปว่ากันมาฟ้องร้องกันอีก มันไม่ควรเกิดอยู่แล้วล่ะผมไม่เคย ผม
ข้ามมานานแล้วนะก่อนหน้า
ผมก็ห้ามห้ามมันก็ยังเกิดขึ้น ก็ต้องไปดูสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วทำไมมันต้อง
ทำแบบนั้นนะ ยังไงก็คนก็มนุษย์อะ มันต้องเมตตาสิ มันต้องเมตตาคน จะผิดจะถูกไงก็กระบวนการก็สอบสวนขึ้นมา
ทำไมจะต้องมาทำแบบนั้นผมก็ไม่เห็นด้วย ไม่ชอบอยู่แล้ว
เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
หากผลสอบพบใครทำผิดต้องถูกลงโทษทางวินัยถึงขั้นไล่ออกรวมทั้งดำเนินคดีอาญาด้วย
ด้านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกองทัพบกบอกว่า
ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการไปยังแม่ทัพภาคที่สี่ให้สอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้ว
ล่าสุดนะคะต้นสังกัดได้ลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดกับทหารทั้งหกนายแล้วคือจำขัง
ส่วนผู้บังคับบัญชาจะต้องรับผิดชอบด้วยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวน
สำหรับความผิดในคดีอาญาให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ยืนยันด้วยนะคะว่ากองทัพจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิดแล้วก็ไม่ปัดความรับผิดชอบอย่างแน่นอนค่ะ